ครอบครัวชาวมาเลเซียครับ
เชื้อสายจีนตามหาลูกสาวหายตัวไป
มาเมืองไทยและพิกัดสุดท้ายอยู่ตอนบนของประเทศ

พิกัดที่เจอตัวครั้งสุดท้ายคือด่านแม่สายจังหวัดเชียงราย

กลัวว่าจะโดนอุ้มเรียกฆ่าไถ่หรือว่าทำร้ายร่างกาย

หายตัวไปตั้งแต่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมาครับ
ในโพสต์เนี่ยระบุว่าลูกสาวหายตัวไปกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แล้วที่เชียงใหม่ประเทศไทยก็คือผู้หญิงคนนี้ครับนางสาวแองจี้ชองซัมยีอายุ ยี่สิบสอง ปี
แล้วก็ขอให้พลเมืองดีช่วยกันตามหาหน่อย แล้วก็ทิ้งเบอร์โทรศัพท์เอาไว้ด้วยครับ
เป็นแม่ของผู้หญิงคนนี้แหละครับคุณแม่กินไม่ได้นอนไม่หลับแน่นหน้าอก
เป็นห่วงลูกสาวอะ ใครเจอก็ช่วยโทรติดต่อบอกคุณแม่หน่อยคุณแม่กำลังเฝ้ารอข่าวอยู่นะครับ
แล้วครอบครัวบอกว่าได้ข้อมูลพิกัดสุดท้าย ที่แองจี้ปรากฏตัวอยู่ที่ด่านแม่สายจังหวัดเชียงราย
ดังนั้นถ้าใครรู้เบาะแสช่วยแจ้งตำรวจในพื้นที่หรือว่าติดต่อเบอร์คุณแม่ก็ได้

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปคุยกับล่ามชาวไทยที่พูดภาษามาเลเซียได้ครับ
บอกว่าจากการพูดคุยกับทางครอบครัวของนางสาวแองจี้ได้ข้อมูลแบบนี้ครับ
นางสาวแองจี้เดินทางมาจากกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียมาถึงจังหวัดเชียงใหม่
ช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา
จากนั้นนั่งรถต่อไปที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย

แล้วก็ขาดการติดต่อในวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมาครับ
สอบถามพี่ชายของนางสาวแองจี้บอกว่า
น้องสาวเนี่ยเดินทางข้ามไปยังฝั่งสปปลาว

พี่ชายบอกว่าทางครอบครัวไม่รู้เลย
ไม่รู้ข่าวเลยติดต่อกันครั้งสุดท้าย
ก็คือ หนึ่ง มิถุนายนที่จังหวัดเชียงรายเท่านั้นเลย
แล้วหลังจากนั้นก็ไม่รู้ชะตากรรมน้องสาวเป็นตายร้ายดียังไงครับ
เดือนพฤษภาคม แล้วก็ขาดการติดต่อในวันที่หนึ่ง
แล้วจากเชียงใหม่ลูกสาวเขาได้เดินทางต่อไปที่เชียงราย

ทางมาเลเซียเขาไม่ทราบข่าวเลย
ติดต่อได้ครั้งสุดท้ายก็คือวันที่หนึ่ง

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดครับ

ตั้งอยู่ที่หน้าด่านพรมแดนแม่สายแห่งที่หนึ่งจังหวัดเชียงราย
เจ็ดโมงเช้าวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมภาพนี้ครับ
นี่นะครับเหมือนกำลังหยิบโทรศัพท์อยู่ในมือ
แล้วสายตาเหมือนเหลือบมองต่ำ
ใส่เสื้อสีชมพูกางเกงสีดำนี่นะครับแล้วก็มีเสื้อคลุมด้วยเสื้อคลุม
ออกจะสีเทาๆหน่อยแต่ว่าเสื้อที่ใส่ข้างในเนี่ยโทนสีแบบ
ชมพูชมพูอมม่วงอะครับ ถือกระเป๋าใบใหญ่สองใบและหิ้วกระเป๋า
เดินทางไปที่หน้าโรงแรมเหมือนกับไปรอใครบางคนมือขวาถือ
โทรศัพท์เอาไว้ด้วยภาพนี้นะครับ ต่อมาครับมีผู้หญิงใส่
ตรงนั้น แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดสีขาวเดินไป เดินไป
รับ ก่อนที่ทั้งสองคนเนี่ยจะเดินย้อนกลับไปทางล็อบบี้หิ้ว
กระเป๋าคนละใบ เดินย้อนกลับเข้าไปที่โรงแรมอีกครั้ง
ครับ กลับมาหยิบกระเป๋าแล้ว แล้วก็เดินย้อนกลับเข้าไป พฤติการ
บังคับขู่เข็นหรือถูกทำร้ายร่างกายแต่อย่างใด แล้วก็มี
คนนั่งอยู่แถวนั้นด้วยนะครับใกล้ๆกันกับโซฟาที่นางสาว
ผู้กำกับการตมเชียงรายบอกว่าจากพฤติการที่ผ่านมาของ
ผู้ที่จะไปทำงานฝั่งเมียนมาเนี่ยส่วนมากจะมาพัก และแอบลัก
ลอบหลบหนีข้ามผ่านทางช่องทางธรรมชาติครับ มีทั้งคนไทย
และคนมาเลเซียที่หลบหนีไปทำงานกันอยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้าน
ข้ามทางด่านพรมแดนสะพานแห่งที่หนึ่ง จากการติดตามสืบสวนแล้ว
พบว่าไม่มีการบังคับขู่เข็นทำร้ายร่างกายเพราะดูจากวง
จะข้ามไปประเทศเพื่อนบ้านไปทำอะไรยังไงนั้นยังไม่ทราบ
ข้อมูลรายละเอียดตรงนี้เหมือนกัน สำหรับฝั่งท่าขี้เหล็กของ
ประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ฝั่งนู้นก็จะมีบ่อนคาสิโนขนาด
ใหญ่ที่มักจะมีคนเดินทางไปทำงานกัน มีทั้งคนไทยและ
ก็ต่างชาติจำนวนมาก อันนี้ก็เป็นข้อมูลล่าสุดจากผู้
กำกับการตมเชียงราย ดังนั้นเดี๋ยวมีความคืบหน้าเพิ่ม ค่ะ
เติมถ้าเจอตัวนางสาวแองจี้เมื่อไหร่มีคำชี้แจงความ
ชัดเจนเดี๋ยวจะรายงานให้ทราบต่อไปครับ ขอดูภาพของคุณแอง
อีกสักทีได้ไหมคะ เพื่อที่คนจะได้เห็นกัน เราจะได้ดูอะไม่
ทันแล้วคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูแล้วกันนะคะ ในอินเทอร์เน็ตมี